ร้องได้ให้ล้าน ร้อง
ไม่เคยสนใจชายอื่นคนไหนไม่แลเลี้ยว
รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียว
รักคนเดียวน้องจึงต้อง รอ
ก็เป็นเพลงเพราะของคุณวิรดาวงเทวันนะครับ
รอเพราะรักตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วก็
เชิญน้องปังปอนขึ้นมาเลยครับมาค่ะเอาละฮะ
จะได้ไปต่อในยกที่สามหรือไม่ เดี๋ยวจะได้รู้กันนะครับ
ยกที่สองเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณเมย์กับน้องปังปอนร้องได้หรือว่าร้องผิด

ในยกนี้นะครับ มีผู้ที่ ร้องถูกหนึ่งคน
ร้องผิดหนึ่งคน
อยากเอาเงินนะคะไปช่วยแม่ แปดหมื่น บาทค่ะ
หนี้ที่ไปกู้เงินมาสร้างบ้านเกือบสองแสนนะคะ
เอาแล้วครับคุณผู้ชมในยกที่สองนี้
มีนักสู้เพียงหนึ่งเดียวที่ร้องได้
และชิงเงินทุนสะสม สองหมื่น บาทได้สำเร็จ
ผู้ที่ร้องผิดรับเงินทุนปลอบใจ ห้าพัน บาทกลับบ้าน
ฝ่ายที่สมหวังจะเป็นคุณเมย์หรือน้องปังปอนมาลุ้นกันครับ
ยกที่สองเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
ผู้ที่ร้องได้ก็คือ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ขอแสดงความยินดีกับปังปอนด้วยนะคะ
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่เมย์ด้วยนะคะ

คือร้องผิดไปทั้งหมดกี่จุดคุณป่าคะ

จะสักกี่ปีให้รอตรงนี้ก็รอไว้
ในยกที่สองนี้นะครับคุณเมย์ร้องผิดไปหนึ่งจุดนะครับ
เพราะฉะนั้นคุณเมย์ได้ทุนปลอบใจจากรายการของเรา

และเกมของพี่เมย์จบลงแล้วนะคะ
ปอนอยากพูดอะไรกับน้าเมย์บ้างลูก

น้องปอนก็สู้นะคะ ครับร้องถูกคนเดียวนะครับ
น้องปังปอนชิงเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาทได้สำเร็จครับ
และได้สู้ชิงเงินต่อไปเป็นไงบ้างครับคุณเมย์รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจค่ะที่ได้มาที่นี่ก็ไม่ได้เสียใจอะไร ค่ะ ครับ
อย่างน้อยก็ได้มาแสดงให้เห็นถึงว่าครอบครัวของเราเป็นครอบครัวดนตรีนะครับ
นับจากนี้น่าจะมีสิ่งอะไรดีเข้าไปที่บ้านของคุณเมย์บ้างนะฮะ
คุณนนท์อยากบอกอะไรแฟนบ้างครับ ก็ไม่เป็นไร เราไปสู้ชีวิตกันต่อ
ตรงนี้ก็ปล่อยโอกาสให้กับหลานได้ทำหน้าที่ของลูกที่กระตันอยู่
ให้สมกับ สิ่งที่คนทั้งประเทศได้ชื่นชมสำหรับครอบครัวเรา
ไปต่อสู้แล้วก็ทำหน้าที่ของเราต่อให้มันสำเร็จ ไม่ต้องเสียใจครับ ค่ะ
หมอบอกว่าเป็นมะเร็งระยะที่สามค่ะ ครั้งแรกที่ได้ยินหมอบอก
ทำใจไม่ได้ร้องไห้เป็นอาทิตย์เลยค่ะกินอะไรไม่ได้น้ำหนักลด
สุดท้ายก็ได้กำลังใจจากครอบครัวค่ะโดยเฉพาะพี่นนท์ค่ะ
เขาบอกว่าเราต้องอยู่เราต้องสู้เพื่อลูก
ถ้าไม่มีหนูแล้วเขาจะทำยังไง ไม่ต้องทำเพื่อป๊า
แต่ทำเพื่อลูก ให้เขามีที่อยู่ เพราะเราสองคนไม่รู้
จะอยู่ได้นานไหม เต็มที่หนู
ผมรักแม่ครับ
ต้องสู้กันต่อไปนะครับทุกคนเลยนะครับ
ไม่ว่าใครนะฮะที่อยู่บนโลกใบนี้ก็ต้องต่อสู้ตราบที่เรายังมีลมหายใจกันอยู่
แต่ว่ารายการของเรายินดีที่จะเป็นเพื่อน ให้คุณสู้ไปด้วยกันนะครับ
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านของเราวันนี้นะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนักสู้ทั้งสองท่านนะครับก็ต้องมาเจอกันใหม่ในคราวหน้าครับ
ก็กลับมาเชียร์นะครับน้องปังปอนกันได้ใหม่นะครับ
ดูสิว่าจะไปได้ถึงยกที่สิบนะครับเพลงที่สิบรับหนึ่งล้านบาท
คนละหนึ่งล้านบาทหรือไม่นะครับก็ต้องมาเชียร์น้องปังปอนกันต่อไปนะครับ
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้ช่อง๓๒ทุกวันเสาร์
และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันครับ คุณผู้ชมที่รักค่ะ
ชีวิตต้องสู้ค่ะจบจากรายการของเรานะคะดูกันต่อเลยค่ะ
เกมต่อชีวิตค่ะ ครับผมจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับคุณผู้ชม
วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ศึกยกที่สองนี้เป็นน้องปังปอนที่ชิงเงินทุน สองหมื่น บาทได้สำเร็จ
และยืนหยัดบนเวทีเพื่อท้าชิงกับนักสู้คนต่อไป
เราขออวยพรให้ครอบครัวคุณเมย์โชคดีกับการสู้ชีวิต
และมาเอาใจช่วยน้องปังปอนกันต่อในครั้งหน้าครับ
เปิดศึกในยกที่หนึ่งมุมแดงน้องปังปอนที่เพิ่งโค่นคุณเมมาหมาด
วันนี้เจอศึกหนักต้องมาสู้กับนักสู้มุมน้ำเงินคุณเบิร์ต
เบิร์ตชายหนุ่มผู้มีอาชีพรับจ้างกรีดยางและเก็บขี้ยาง
บ้านอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราเขาผู้นี้มีลีลาการเก็บขี้ยางและกรีดยางที่ไม่เหมือนใคร
สิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการกรีดยางของคนแถวนี้ก็คือ
ไม้นี่หักลาบไปหมดทุกครั้งที่พวกผมไปกรีดยาง

เคยเจอมากสุดกี่ตัวพี่เบิร์ต

หมดเลยไม่เหลือเลย ต้องจากบ้านนา